กำลังพูดถึงคดีที่ไปเชื่อมโยงกับพระธรรมชโยด้วย
แล้วก็ส่งต่อไปยังอายการสูงสุดประมาณหมื่นกว่าหน้าด้วยกัน
เพื่อหาข้อสรุปเบื้องต้นได้สองแนวทางในการดำเนินคดีนี้
และรัฐมนตรียุติธรรมบอกว่าคดีนี้ต้องดำเนินการอยู่บนมาตรฐานเดียวกันนะครับ
พลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั้น
กล่าวถึงกรณีการประชุมเพื่อหาแนวทางให้พระเทพยานมหาหมุนี
หรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ผู้ต้องหาคดีสมคบกันฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินและร่วมกันรับของโจร
ของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์เข้ามอบตัว
โดยบอกว่าได้รับรายงานจากพันตำรวจเอกภัยศิษฐ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ในเบื้องต้นกำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกนายทำงานอย่างตรงไปตรงมา
ชัดเจนทุกขั้นตอน และก็เชื่อว่าประชาชนเนี่ยอยากเห็นการทำงานอย่างตรงไปตรงมา
เพราะทุกคนเบื่อการทำงานแบบสองมาตรฐานและการเลือกปฏิบัติ
นี่คือสิ่งที่รัฐมนตรียุติธรรมพูดไว้นะครับ
คณะพนักงานสอบสวนก็ยังคงเดินหน้าที่จะเจรจากับคณะสงฆ์
ในฐานะผู้ปกครองของพระธรรมชโย
เพื่อนำตัวพระธรรมชโยมาดำเนินคดีตามหมายจับ
ส่วนจะเดินทางเข้าไปจับกลุ่มภายในวัดหรือไม่
นั้นจะดำเนินการทุกอย่างตามขั้นตอนของกฎหมายครับ
ตั้งแต่แรกแล้วประเด็นที่เรา ต้องการให้ทางสงฆ์ดำเนินการ
สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยถ้าสื่อมวลชนจะเห็นว่า
ขออนุมัติหมายจับก็ดีเราดำเนินการตามขั้นตอนแล้วก็
อรุมอร่วยกับทางพระมาโดยตลอดแล้วครับผม
และพระเทพรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี วันนี้หารือกันที่วัดเขียนเขต
พระอารามหลวงจังหวัดปทุมธานีครับใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ที่ประชุมมีมติร่วมกันคือให้ยุติการหารือแนวทางเข้ามอบตัว
ส่งสำนวนให้พนักงานอัยการไปแล้ว นั่นคือแนวทางแรก แนวทางที่สองครับ
คือดำเนินการจับกลุ่มตามหมายจับของศาล และช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ
พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายครับ โดยคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมนะครับ